นี่เป็นเหตุการณ์ภายในร้านซักผ้านะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะครับ
มาถึงนะก็มายืนสไลด์หนอยสไลด์หนอนเนี่ยกลางร้านนะครับจนสำเร็จความไคร่นะครับ
แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะฮะมันมีภาพจากกล้องวงจร
ปิดจับภาพผู้ชายคนนี้ได้อีกนะฮะเป็นครั้งที่สองแล้ว
ชายคนเดิมเดินเข้ามาภายในร้านซักผ้าแห่งนี้
โดยภายในร้านมีลูกค้าเป็นผู้หญิงกำลังมาซักผ้าอยู่สองคน
แต่หนุ่มโรคจิตคนนี้ก็มาสไลด์หนอนโดยเดินเข้ามาข้างหลัง
จนทั้งสองสาวเนี่ยวิ่งหนีกระเจิงออกไปจากร้านเลยคุณดูสิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเที่ยงคืนสิบเก้านาทีของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
นะครับเมื่อคืนนี้เองนะฮะที่บริเวณร้านซักผ้า
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะครับหลังมหาวิทยาลัยบุรพานะครับ
ก็ก่อนเกิดเหตุในภาพกล้องวงจรปิด
ก็จะเห็นผู้หญิงสองคนนำเสื้อผ้ามาซักอยู่
แล้วระหว่างที่รอเสื้อผ้าให้ซักเสร็จนั้นนะฮะ
ก็มีผู้ชายคนนี้แหละอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
เดินเข้ามาในร้านแก้ผ้าล่อนจ้อนมาเลย
แล้วก็มาสไลด์หนอนอยู่ข้างหลังผู้หญิง
แล้วก็ผู้หญิงทั้งสองคนก็ตกใจ
ปีนรั้วของร้านออกไปเลยต้องหนีสิคุณไม่หนีไม่ได้นะฮะ
เพื่อมาตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้

ผู้ชายคนนี้หลบหนีไปแล้วนะครับ
หลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ปรากฏว่ามันกลายเป็นสองเหตุการณ์
ที่ผู้ชายคนนี้มาสไลด์หนอน

พบเป็นร้านซักผ้าขนาดใหญ่ด้วยเครื่องอัตโนมัตินะครับ
โดยผู้ดูแลร้านซักผ้าแห่งนี้
เปิดเผยนะฮะว่าชายโรคจิตเนี่ยก็

จริงมันเป็นหลักฐานชั้นดีที่เอาไปแจ้งความไว้ที่
ตำรวจสพแสนศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ